เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่นักร้องหนุ่ม
ต้องบอกว่าหน้าฝรั่งแต่ว่าหัวใจไทยเหลือเกิน
สำหรับโจนัสเอ็นเดอร์สันนะคะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว
พร้อมกับซิงเกิ้ลใหม่ล่าสุดที่มีชื่อว่าแฮปปี้ดีมาก
ซึ่งเพลงนี้เนี่ยได้ซื้อเจ๊สั่งลุยของเรานะจ๊ะพี่บุ๋มปนัดดา
มาร่วมฟีเจอร์ริ่งด้วยไม่ธรรมดาเด้อเพลงนี้นะคะคุณผู้ชม
ซึ่งทั้งคู่การันตีเลยว่าเพลงนี้เนี่ยจะสนุกสนานเข้ากับเทศกาลแห่งความสุข
อย่างวันสงกรานนี้อย่างแน่นอนค่ะ
เป็นเพลงหนึ่งที่ผมอยากจะทำเพื่อเป็นการโชว์ความสนุก
ความแฮปปี้ของประเทศไทยผ่านการท่องเที่ยวไทยแล้วก็อาหาร
ไทยในรูปแบบสนุกผมอยากจะให้มีคู่มาร้องเพลง
แล้วก็คิดถึงบุ๋มทันทีเลยว่า
ผมอยากจะให้มันเป็นเพลงที่ไม่มีขอบเขต
ตอบรับทันทีโดยที่ยังไม่รู้ว่าเพลงอะไรอะค่ะ
แต่ด้วยการที่เรารู้จักพี่โจนัสมานานมาก

เป็นผู้ชายที่รักเมืองไทยมาก
แล้วก็เพลงนี้เป็นการพิสูจน์ว่านี่คือตัวตนเขาจริง
เองรักการร้องเพลงมากแล้วก็อยากจะมีเพลงกับเขาบ้าง
แฮปปี้มากจริงยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัว
แล้วก็ฝากเพลงนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
ก็ไม่ธรรมดานะจ๊ะสำหรับเพลงนี้นะคะ
ก็เปลี่ยนนะจากการที่มาเล่นละครแล้วมาเป็นร้องเพลงบ้าง
ใช่คือพี่โจนัสเนี่ยเคยบอกเอาไว้
ว่าก่อนหน้านี้เขาก็รู้แหละว่าเรื่องของศิลปินอย่างนี้
มันมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนจนมีความท้อบ้าง
รู้สึกท้อเกิดขึ้นมาบ้างในบางขณะแต่นี่คือสิ่งที่เขารักและเขาอยากจะทำจริง
ก็เลยมีการผุดซิงเกิ้ลใหม่ขึ้นมาสำหรับแฮปปี้ดีมากแต่ว่าดีเวอร์ที่เอาซื้อใจสั่งลุยของเราพี่บุ๋มปนัดดามาร่วม featuring กันด้วยนะคะ
เดี๋ยวรอติดตามว่ายอดวิวเพลงนี้จะทะลุถล่มทลายขนาดไหนถือว่าเป็นซิงเกิลส่งสุขในช่วงเทศกาลสงกรานต์เลยก็ว่าได้นะจ๊ะ